ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
จุดหมายปลายทางสุดท้ายของการย้อนรอยอาณาจักรพญานาคในครั้งนี้
สามพิธีกรขาหมู่ขอพาคุณผู้ชมมากันที่วัดถ้ำดินเพียงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
ซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการขนานนามว่าถ้ำพญานาค

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

วันนี้เรายังตามรอยพญานาคน่าจะเป็นที่อีกที่หนึ่งที่คนเขาเชื่อว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ กับเมืองบาดาล
บางคนก็บอกว่าณถ้ำตรงนี้สามารถข้ามไปถึงฝั่งลาวเลยก็ได้
เคยมีคนนั่งสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าทางนี้เป็นทางขึ้นลงของพญานาค
นั่นก็คือที่นี่นะครับถ้ำดินเพียงนะครับหรือว่าวัดถ้ำศรีมงคลอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
ต้องถามมูขั้นเทพณจุดตรงนี้ทำไมเขาถึงเชื่อว่าเป็นทางขึ้นลงของพญานาคอีกทีหนึ่ง
คือใครที่มาที่นี่จะได้สัมผัสบรรยากาศอย่างหนึ่งคือเงียบสงบสงัด
แล้วกลับไปก็เงียบสงบสงัดมันมีที่มาครับ เพราะถ้ำแห่งนี้คือถ้ำสวาท
อะไรถ้ำสวาส มันเป็นที่ที่พบรักระหว่าง บุรุษผู้เป็นชายและนางนาค
ซึ่งเป็นธิดาแห่งเมืองนาคมาพบรักกัน แล้วพอวันหนึ่งพอรู้ความจริงว่า
นางนาคเนี่ยเป็นพญานาค บุรุษเนี่ยจึงทิ้งนางไป
รังรักแห่งความสัมพันธ์ในความรักอันลึกซึ้งจึงถูกทิ้งให้เป็นที่ร้าง
คือที่นี่ งั้นเราเข้าไปดูดี กว่า อะไป ที่นี่ ดีครับ เราไปดูกันดีกว่าแล้วเรื่องแปลกคือมันจะเย็นตลอดทั้งปี
ใช่มันจะสงบเห็นไหมเดินเข้ามามันจะสงบแต่ก่อนไม่มีหรอกเนี่ยโขดหินพญานาคไม่มี
เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ตรงจุดตรงนี้ก็เป็นป่านะฮะแล้วก็มีเณรองค์หนึ่งมา นั่งสมาธิ
แล้วก็เห็นว่าพญานาคเนี่ย ขึ้นลงตรงนี้ ก็เลยไปดูก็เจอเป็นรูอุโมงค์ อุโมงค์อืมอืม
แล้วก็ เริ่มลึกลงไปลึกลงไป พระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่านเนี่ย
ก็จะบอกว่าณจุดตรงนี้แหละเป็นจุดทางขึ้นลงของพญานาค
ผมว่าสถานที่ท่องเที่ยวอันมีความสัมพันธ์ในยาน
พันธ์แห่งความรักความผูกพันระหว่างนาคและมนุษย์เนี่ยที่เนี้ย

มีสองพญานาคาราชผู้ยิ่งใหญ่
แห่งลำน้ำโขงอาศัยอยู่

พ่อปู่อินและแม่ย่าเกต

ถูกพรางตาไม่ให้มีใครเห็น
นอกจากจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเท่านั้นจึงจะเห็นเส้นทางภายในถ้ำและสามารถเข้าไปได้
เรามาที่นี่นะครับ ก็จุดธูปเทียนไหว้พระ บูชา อธิษฐานระลึกนึกถึง
ขอขมานากรรมต่อองค์พญานาคาราชก่อนนะครับ
ตลอดจนพญานาคราชตลอดจนผู้บำเพ็ญเพียรบารมีธรรมในถ้ำ
ถ้ำศรีมงคลนี้ ขอจงได้เปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิด
สังคังเปิดเทวตาเปิดพญานาคราชเปิดขอ
ที่ได้พึงปรารถนา และเป็นมงคลให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
และคณะโดยทุกคนทุกท่าน อย่ามีเหตุเพศภัยอันใดๆที่เกิดขึ้นด้วยเทอญ
ชาวบ้านที่นี่ต่างร่ำลือกันถึงเรื่องราวอิทธิฤทธิ์ของพญานาค
ที่มาปรากฏกายให้เห็นซึ่งคุณยายรำเพยและคุณตาคำสิง
ก็นับว่าเป็นบุคคลแรกๆที่ได้พบกับเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์นี้ครับ
เอาคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณยายลำเภยแล้วก็คุณตาคำสิงนะครับ
ซึ่งคุณยายลำเภยเป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้
แล้วก็ถือได้ว่าเป็นคนแรกเลยนะครับที่ได้พบกับถ้ำดินเพียงสวัสดีครับ
คุณยายลำเภย นะฮะยายครับ จ้ะ
ยายนี่เป็นคนแรกเลยใช่ไหมที่มาเจอถ้ำดินเพียงเนี่ย จ้ะ

เฮ็ดต่อปีต่อมานี่เพิ่นสิมีพระมาบอก

ย่านทั้งกลัวทั้งอยากเห็นนั่นละ อยากเห็นอะไรที่ลงไปเนี่ยอยากเห็นอะไร อยากเห็นว่ามีอย่างในหันมันเป็น

เห็นบอกว่ามีพระทุดงก็ทุดงมาที่นี่เหมือนกัน พระธุดงค์นะมาบอก
ที่แรกน่ะก็สิกล้าเขา มาบอกว่าโยมแม่มาอะไร มาบอกว่าอะไร มาบอกว่าอะไร

ลมข้ามสันตะกี้เถียงหน้า เถียงไห้ไปอยู่ตรงโน้นนั่นอ่าฮะ
ครับ เห็นอยู่เจ้าค่ะบ่ได้เข้าเบิ่ง
บัดนี้แล้วโยมพ่อเขาไปไหนล่ะโยม
พ่อเขาไป บ้านพระตั้ง
เดี๋ยวเขาก็มานิมนต์ท่าน

เพิ่นเลยว่าหมดเวลาแล้วนะโยมแม่ว่าซั่น อันที่นี่พอดีบัด
หาไสบ่เห็นแต่ว่าเพิ่นไปไสอันนี้ก็ได้ให้กว้างๆอัน จ้าแต่ว่าเพิ่นไปทางใด ก็เลย คือหาไม่เจอ อ่า

มาจากสำนักไหนสำนักไหนก็ไม่บอก
ไม่บอก แล้วก็หายไปเลย อ่า กราบ ลาแล้วไง อืม จ้า จ้าบ่บ่หายไปเลย อันได้ก็กราบลาเพิ่น ออกไป ซ้ำนี้ซั่น
กราบลาเพิ่นว่าเพิ่นสิเบิดเวลา ก็ได้ กราบลาไปอยู่ส่ำนั้นล่ะ ฮะ
แต่ว่าก็แนมเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นจะ ไปไส บัด บัดนี้ลงเถียงแล้ว เออเออ อ่าแล้วท่านไปไหน
บ่เห็นหมองไปเท่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ขึ้นมาจากเสียพระองค์นั้น
แต่ทีนี้เห็นบอกมีเสียงพระสวดจากในถ้ำนี่จริงป่ะ มีเสียงพระสวดจากในถ้ำออกมาเหรอ?
จ้าเสียงก็ก็สิว่าว่าว่าแม่นเสียงพระก็บ่แม่นคือเสียงคนเฮานี่ล่ะแต่ว่าหั่ง
ภาษาคนเฮาบ่รู้จัก จ้าเป็นเสียงสวด เป็นเป็นเป็นเสียงสวดเลยเหรอฮะ มีกลองไหม
คือคือจั่งคันแม่นคนเฮาก็แม่นเฮ็ดบุญนะ
ผมเลยป่วยละป่วยเป็น มาลาเรีย

เออเพราะว่าแตะกอนมันเป็นดงรกนะ
ตอนบ่ายผมก็นอนไข้อย่างนี้ เออ
จะหลับก็ไม่ใช่
มีเสียงหัวเราะมานู่นน่ะ

หึมหึมหึมหึมฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า เสียงผู้หญิงผู้ชาย

มาถึงที่ผมนอนน่ะต้นตะแบก กับต้นไอ้ ตะบกน่ะ ตะบก อืม
เหาะลงมาวืบ วืบ เป็นแต่ก่อนผมไม่รู้เรื่องพญานาคนะ ใครเหาะ
ผมเป็นพญานาคแหละตัวใหญ่เหลือง เออ เหลืองเลยเหรอฮะ
เหลือง ทั้งหัวนี่ เป็นกากซาก กักซากคืออะไร
ลงมา หัวไก่ต้น จะบกหางไก่ต้นตะแบก ฝันหรือเปล่า
อ้าปากลงมา ผม ผมป่วยผม พอพอรีบหลีละ ใช่ไหม
มาแล้วพูดว่าอย่างนี้เราพูดบอกผม

คนที่เคยปฏิบัติหลวงปู่มาแต่ชาติหลายชาติเลย
ที่นี่ถึงวาระแล้วแกบอกว่าอย่างนั้น เออ ถึงวาระแล้ว ดีแล้ว ไม่ได้ไปไหนนะต้องมาบอกที่นี่ถึงวาระแล้ว วาระอะไร
ฏิบัติปู่อยู่นี่พอนั้นผมก็ สะดุ้งขึ้นมา

ก็ไม่เห็นที่นี่เชื่อไปอีก

หัวเราะฮ่อฮ่อฮ่อมาลงที่นี่แหละหลังพระนี่แต่ก่อนมันเป็นป่า นี่นี่ หลังไหนหลังองค์พระไหน
พระใหญ่นี่ เออ ผมตามในนิมิตมองดูเวิบเวิบเวิบเวิบ องค์พระใหญ่นี่เหรอ เวิบเวิบเวิบนี่คือเวิบ
ลงเหรอ เออ เออเวิบลง พอรับไฟไหม้หาย เออ ที่นี่ ผมรู้สึกตัวขึ้น แฟนผมก็ อยู่นี่ อืม
ผมเลยเรียกยายยายไม่รู้ว่าอะไรอุ้ยน่ากลัว เออผมว่า อะไรล่ะเพราะท่าน เห็นพญานาคผมว่า อ่า
พญานาคเหาะลงนี่ โอ้ยตัวใหญ่เหลืองผม มีเพราะว่าผมเห็นในนิมิต อ้าปากเลย ชื่อว่ามี
เรื่องราวปาฏิหาริย์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้พบกับเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อ
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตมีพญานาคแปลงกายเป็นแม่ขาวหรือชีพขาวมาชวนให้คุณยายเข้าไปใน
ถ้ำดินเพียงและพบว่าภายในถ้ำสวยงามราวกับเทพนิยายพร้อมพรั่งไปด้วยสมบัติที่มี
มูลค่ามหาศาล โอ้ยผู้งามน่ะเนาะสูงสูงผมตกเพียคนดำดำสีคำคำดอกไปบ่
มีแต่เป็นตึก เป็นตึก เป็นตึก ไปเลย เป็นแบบไง
เลยนะ เอ็ดเข้าไปห้องที่หนึ่งนี่
บ่แม่นห้องเล่า ซ้ายมือนี่ล่ะ อืม
เปิดห้องที่สองเอ๊ะเข้าไปก็บ่แม่น

เปิดเอ๊ะเข้าไปห้องที่สามโอ้ยเนี่ยห้องฉันว่าสั่น
จักโต๊ะจักเตียง หม้ออาหารก็ตั้งป้วนกุ๊บ
ยายกับคนมันจังไดล่ะเนาะคนบ้านนอกเนาะ

ก็ไปนั่งโต๊ะนั่งเตียงแล้วตักอาหารมา
กินจนอิ่มน้ำผีหลอกไหม
ไม่บ่ได้ว่าผีหลอกแล้วคนธรรมดาดีๆเนาะเว้ากันเนาะ
ขึ้นทันทีเลย เดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวพี่บ่มีแม่ขาวเราเห็นแต่พอตู้ทางอันป้าตากฝนแค่แค่พ่อตู้มาหาข่อยแน่ข่อยย่าน ข่อยย่านมาหาข่อยแน่ อืม
ยังคงตราตรึงในความทรงจำของชาวบ้านที่นี่อย่างไม่เสื่อมคลาย
แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่พวกเขายังคงจำภาพที่เกิดขึ้น
ราวกับปฏิหารนี้ได้อย่างชัดเจน
และช่วงหน้าสองพิธีกรขามูอาจารย์ลักษณ์และมดดำคชาภา
ก็พร้อมจะลงไปชมความงดงามอลังการภายในถ้ำกันแล้ว
งานนี้มีทั้งมุดและทั้งลุยทั้งเละเลยล่ะครับ
เคยมีใครลงไปแล้วไม่ขึ้นใหม่ไหม บางคนก็บอกมีคนหายไปเลยก็มี
มีมีครับเขาตอบอาจารย์ด้วยด้วยเสียงสั่นว่าไม่ไหว
เพราะว่าเดินไปตรงไหนก็กลับมาที่เดิมเดินตรงไหนก็กลับมาที่เดิม
ไอเย็นครับสัมผัสได้คือกลิ่นของขี้ค้างคาวกับไอเย็นแล้วเนี่ย
เอาละครับ ลงมาแล้ว มดดำถึงขนาดคานแล้วนะครับ
ผมก็ต้องถึงขนาดเดินเข่าแล้วนะ
ตรงนี้ตามความเชื่อ อันนี้คือโรงศพ

ของปู่อิน เชื่อว่าร่างของปู่อินอยู่ในนี้แหละ

ครับ เห็นเขาบอกทุกวันพระจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นณถ้ำแห่งนี้
ครับทุกวันพระจะมีเสียงเสียงพระเทศครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปห้องห้องสมบัติครับผม
ห้องสมบัติ ห้องสมบัติ

หีบสมบัติของของปู่เนี่ยแหละครับของย่าเกศและของปู่เนี่ยครับ
ห้องนี้ก็เลยให้เป็นห้องสมบัติของท่าน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย เลือกกาแฟทั้งที เลือกฟิตเน่คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่ ในบริ
ถ้ำดินเพียงจะต้องมีการขอขมาทุกครั้งก่อนที่จะลงไปและต้องทำตามกฎหลายอย่างเช่น
ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปห้ามปัสสาวะภายในถ้ำห้ามถุยน้ำลายภายในถ้ำ
และต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
เนื่องจากในถ้ำมีหินงอกหินย้อยเต็มไปหมด
และยังมีน้ำไหลตลอดเวลาอาจจะทำให้ลื่นล้มได้ครับ
เรามาถึงที่นี่อยากจะบอกว่าถ้ำดินเพียงหรือถ้ำเพียงดิน
มีปรากฏการณ์มากมายมาถึงปุ๊บ
จะต้องไปไหว้พ่อปู่อินนคราชกับแม่ย่าก่อน

เท่าที่อาจารย์รู้สึกสององค์นี้เป็นยังไงฮะ
อ้าวก็เมื่อกี้ก็ไห้ด้วยกันไม่รู้สึกหรอเย็นเฉียบขึ้นมา

เขามาเป็นคนเราพาเขาตรงนั้น
จุดตรงนี้เชื่อว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างโรคมนุษย์กับโรคบาดาน
คุณมงคลครับสวัสดีฮะนายก
ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ เห็นที่นี่ตั้งแต่อายุกี่ขวบที่แบบจำได้
เป็นเดิมๆอยู่ครับ มีเรื่องเล่านะจุดตรงนี้ตั้งแต่ตัวเองเด็กๆวัยรุ่นเคยได้ยินเรื่องเล่าว่าไงบ้างฮะ ถ้ำนี้ก็คือถ้ำที่มีความเชื่อมโยงก็คือ สามารถถ้าผู้ปฏิบัติธรรมได้นะสามารถออกน้ำโขงที่บ้านผม
ตั้งได้เลยระยะทางสิบสี่กิโลเมตรแต่ท่านต้องเป็นพระด้วยนะ
เพราะว่าถ้าพระท่านจำพรรษาหรือมาปฏิบัติธรรมที่นี่และสามารถออกไปที่
น้ำโขงได้ผาตั้งตรงที่จุดบั้งไฟพญานาคนะที่อ่างปลาบึกนะ
เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอ่างปลาหมึกมีมีหอหอพญานาคด้วย
เคยมีประวัติหรือเรื่องราวที่มีพระออกไปไหมครับ เห็นเห็นแต่เจ้าวาดว่า
ผู้ผู้ปฏิบัติได้ที่ที่เป็นพระนะปฏิบัติได้คือท่านเคร่งมาก
แล้วมามามาจำพรรษาที่ถ้ำนี้แล้วสามารถออกไปที่อ่างปลาบึกที่จุดบั้งไฟพญานาค
จากนี้สิบสี่กิโล ครับ สิบสี่กิโลครับ แต่สิ่งที่ลี้ลับต่างๆก็ที่สัมผัสได้
ตรงที่อาจารย์ไปไหว้เนี่ยแหละครับคือภาพทั้งหมดที่ถ่ายได้ในถ้ำครับผม
เป็นรูปลักษณ์ต่างนะครับผม ประสบการณ์ตัวเองเคยเจออะไรมาบ้างครับ
สมัยที่ผมเข้าตอนนั้นนะผมต้องใช้เทียนแล้วก็เชือกนะ
ท่านอาจารย์ท่านคุณมดดำใช้เชือกเพราะว่าเข้าไปถึงถึงกลางตรงห้องห้องโถงใหญ่แล้วกลับมา
เพราะแต่ก่อนยังเป็นค้างคาวมีอะไรเยอะอยู่ไม่ได้มีฟืนไฟอะไรต้องไต้เทียน
จุดเทียนไปอย่างเดียว แล้วก็เอาเชือกมัดด้านหลัง ครับ เพื่อจะไม่ให้หลง
ไม่ให้หลงเพราะว่าห้องมันเหมือนกันหมดครับทิศทางไหนมันจะเหมือนเหมือนกันหมดเลย
มันจะเป็นร้อยห้องศาลาศาลาพันห้องภาษาอีสานก็เรียกศาลาพันห้อง
เคยมีใครลงไปแล้วไม่ขึ้นใหม่ไหม บางคนก็บอกมีคนหายไปเลยก็มี
มีมีครับคือ ทางเจ้าวาดกับพระที่อยู่ที่นี่บอกว่ามีคนที่มาเที่ยวเป็นพระเป็นโยมนี่แหละ
มาจากทางไกลแล้วมาได้ยินกิตติศัพท์ของถ้ำนี้ ก็เลยเข้ามาข้างใน
แล้วก็ปวดฉี่ก็เลยจัดการข้างในเลย แต่ท่านอาจารย์ว่า ทำไมถึงไปนานตั้งหกชั่วโมง
สามารถเข้าไปได้แต่ว่าต้องออกมาได้ทางเดิมก็ทางเดิมก็คือมีเชือกแล้วก็มีรอยรอยเท้าเข้าไป
มันจะเปียกใช่ไหมครับแต่นี้ออกมาไม่ได้ก็เลยท่านอาจารย์ก็เลยใช้คนเข้าไปตาม
ได้ไปดูในอาการอิดโรยมากก็เลยถามว่าทำผิดอะไร เพราะว่ากฎกติกาที่นี่เขาไม่ให้ไปขี่ไปอะไรอยู่ข้างในนะครับ
ไปอุจจาระปัสสาวะ ครับผมแล้วก็ผู้หญิงเป็นรอบเดือนก็ไม่ให้เข้า นี่แหละครับเขาเขา
เพื่อนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เพื่อนก็เลยต้องห้ามพวกนี้
เขาตอบอาจารย์ด้วยด้วยเสียงสั่นว่าไม่ไหว
เพราะว่าเดินไปตรงไหนก็กลับมาที่เดิมเดินตรงไหนก็กลับมาที่เดิม
ไอเย็นครับสัมผัสได้คือกลิ่นของขี้ค้างคาวกับไอเย็นแล้วเนี่ย
ไอเย็นเป็นไอกระแสไอเย็นเหมือนเปิดตู้เย็นนะฟุบออกมาเลยเนี่ย ครับ

เอาละครับเข้ามาแล้ว
มดดำถึงขนาดคานแล้วนะครับ มดดำใช้ท่าคานแล้วนะครับ
ผมก็ต้องถึงขนาด เดินเข่าแล้วนะ
เขาเดินตามไฟให้เห็นนะครับ เห็นทางสว่างไสว
แต่ก่อนนี้ทางพี่นายกบอกว่ามันต้องใช้ใต้ใช้เทียนกันล่ะ
ครับผม ปีที่ตอนนั้น ตอนนั้นผมอายุ สิบเจ็ด ปีก็ปี ยี่สิบสี่ ครับผม
เข้ามาถึงตรงนี้เสร็จแล้วครับ เอาละเห็นที่จะเดินไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้
ต้องถึงขนาดคานเข่าแล้วครับ นะครับคานเข่าไป
น้ำเย็น เจี๊ยบนะครับน้ำเหมือนน้ำแช่เย็นนะครับ ได้ได้
ปริศนามนุษย์ อยากจะเห็น อยากจะรู้
ลำบากลำบนแค่ไหน ก็ไม่หวั่น
คือมีน้ำไหลนะเป็นน้ำเย็น น้ำก็มาจากห้วยที่อยู่ข้างบนครับ ครับ เขา
เป็นน้ำใต้ดินครับผม ครับ อ๋อเป็นน้ำใต้ดินน้ำใสนะ
ใจเย็น เอาละ เดี๋ยวกล้องจะได้เห็นภาพ
ผมก็เริ่มเหนื่อยนะครับนี่เข้าครั้งที่สี่แล้ว
ลองดูนะครับ เอากล้องแพนไปเห็นไหมครับนี่นี่

เป็นถ้ำที่เป็นมีความเกลี้ยงของพื้นที่ผิว
แล้วมีช่องว่างที่พอจะเรียกได้ว่าถ้ำเพราะมันไม่ได้ เอ่อเปิดไปสู่อากาศในทุกทิศ
ณจุดตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่าถ้ำพญานาค
เคยมีคนเจอปรากฏการณ์อะไรแปลกๆนะตรงนี้ไหมฮะ
เห็นแม่ว่าน้ำทิพย์ที่ที่มีคนมามาเอาน้ำ ที่ช้างสามเสีย

เออนั่นแหละน้ำน้ำเป็นน้ำมนต์น้ำทิพย์
เพราะว่าใครก็มันจะมีคนมาทำแม่แม่ว่านะแม่แม่ที่สัมภาษณ์อยู่ข้างนอก
คล้ายว่ามีคนมาทำแล้วจะไม่เห็นตัว
เราไปตรงช้างสามเสียนนี่ไปไกลนิดเดียวนี่

เวลาเดินในนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเป็น ชะงั่น
แง่นหินแล้วก็มันอาจจะมีความแหลมคมบ้างในบางส่วน

ครับ ปู่ห้อง ห้องแรกของปู่ปู่อินนะครับผม

ตรงนี้ตามความเชื่อ

ของปู่อิน เชื่อว่าร่างของปู่อินอยู่ในนี้แหละ ครับ
ครับผม ครับ เห็นเขาบอกทุกวันพระจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ
ถ้ำแห่งนี้ ครับทุกวันพระจะมีเสียงเสียงพระเทศครับผม
จะมีเสียงพระเทศ ครับจะออกไปด้านด้านนอก เดี๋ยวเออพี่นายก
คำว่าปู่อินเนี่ยในชนพื้นเมืองของอีสานเนี่ยคือใคร
หนึ่งพระสองผู้ทรงศิลป์สามไม่รู้ว่าเป็นใครแต่คนทรง
ผู้มีจานดวงจิตเห็นด้วยทิพย์ว่าชื่อปู่อิน ปู่อินก็คือปู่พญานาคครับผม
พญานาคในในในพื้นที่แถวโซนนี้ครับ นับถือว่า ปู่อินครับ ที่ดูแลปกปักรักษาคุ้มครอง
ที่อ่างปลาบึกที่อ่างปลาบึกบ้านผาตั้งที่จุดไฟพญานาค
ก็คือปู่อินนี่แหละครับ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าแถวที่คำชะโนดเรียกปู่
ครับ เขาอธิษฐานยังไงตรงนี้ส่วนมากต้องอธิษฐานอะไรยังไง
อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและก็หน้าที่การงาน
แล้วก็ขอให้สำเร็จเดินทางปลอดภัยก็ขออนุญาตท่านโดยการ มา มาเอามือแตะ โลงของท่านแล้วก็อธิษฐาน
อิมังสัจวาจังอธิธามิทุติยัมปิอิมังสัจวาจังอธิธามิตติยัมปิอิมังสัจวาจังอธิธามิ
ด้วยคำสัตว์คือความจริงว่าศรัทธาข้าพเจ้าและคณะขออธิษฐานว่า
สิ่งที่จะกระทำด้วยความเป็นกุศลและถูกต้องตามกฎหมายในทุกเรื่องทุกประการ
เกี่ยวข้องกับสัมมาชีวะคือการงานจงสำเร็จรุ่งโรดเป็นที่สุด
นำมาซึ่งลาภผลภูณทวีคือแก้วแหวนเงินทองและชื่อเสียงเกียรติยศผู้คนเคารพนับถือ
ยกย่องชื่นชมยินดี และขอให้มีสุขภาพกายแข็งแรง
แคล้วคลาดจากพยันตรายโรคาพาธอุบัติเหตุอุบัติภัยทุกประการจากนี้เธอ

ท่านนายกนำนำทางต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปห้องห้องสมบัติครับผม
ห้องสมบัติ ห้องสมบัติ

ห้องสมบัติห้องสมบัติ ห้องสมบัติครับ

ห้องสมบัติสมบัติพญานาคาราช
ทุกท่านอยากได้รับสมบัติพญานาคาราช
จงตามข้าพเจ้าและท่านนายกไป
บัดนี้มดดำจะรีบเร่งมาอย่างเต็มที่
เพราะ มดดำนั้นอยากมีสมบัติ

ครับเชิญ อันนี้แหละครับคือสมบัตินะครับผมห้องสมบัติ

ผมผมถามผมถามท่านนายกหน่อย
ใครมาขัดมาแต่งหรือเปล่าเนี่ยใครมาเอาตะไบมาเจียขัดแต่ง

ตอนที่ผมเข้ามาตอนนั้นมีนักศึกษา
มีจากอาจารย์ มหาลัยขอนแก่นกับอุดรมา
ผมก็เลยถามว่าให้ตรวจสอบว่ามันเป็นเป็นเป็นการกระทำ

เพราะว่าถ้ำนี้มันเป็นการกัดซ่อของน้ำใต้ดิน
อายุ ร้อยสี่สิบ ล้านปี
ราช หินทรายชุดโคราช หิน้ ชื่อชื่อชื่อหินเลย โอ
ชื่อทางทางธรณีวิทยานะ หินทรายชุดโคราช
ผมเข้าใจแล้วทางคณะนักศึกษาและอาจารย์เนี่ย
จึงทราบอายุของของหินจริงว่ามัน ถึง๑๔๐ล้านปี
เพราะว่าไม่ไม่มีใครทำนั่นเป็นการปรากฏการณ์ธรรมชาติทั้งหมด
ณอันนี้เป็นหีบสมบัติของใครฮะ
มีสมบัติของของปู่เนี่ยแหละครับของย่าเกศและของปู่เนี่ยครับ
ห้องนี้ก็เลยให้เป็นห้องสมบัติของท่าน

เป็นเหตุไปเลย นี่นี่คือสมบัติพญานาคาราชใช่ไหม

นี่ผมจะแนะนำวิธีอธิษฐานเปิดคลังสมบัติพญานาคกันดีกว่านะ
อยากได้สมบัติพญานาคาราชไหมอะตั้งจิตนะฮะ
คามหิติกาเตปิตุมเหอนุรัก

นะจา พุทโธโลเก พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว
พระสงฆ์อริยสงฆ์อุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว
สมบัตินาคราชโลเกสมบัติพญานาคราชอุบัติอยู่เบื้องหน้าพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด โลกวิทูแจ้งแล้วซึ่งโลกแจ้งแล้วซึ่งความจริง ข้อสมบัติ อันเป็นมูลค่ามหาศาลในพญานาคราช จงเปิดให้แก่ผู้เห็นแก่ผู้สัมผัส แก่ผู้ได้มาเยี่ยมชม แก่ผู้ที่ได้เห็นแล้วอธิษฐานในดวงจิตอัน
ตลอดจนองค์ธิดาพญานาคราชนาคราชทุกหมู่เราอันมีสมบัติเป็นทรัพย์ ขอจงเปิดให้สมบัตินั้นมาเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของสาธุชนคนดี
ทั้งยศถาทั้งเงินตราจงเกิดขึ้นมากมายนับประมาณไม่ได้
ขอการงานจงเกิดทรัพย์เกิดสุขสมบัติจงเกิดจากการงาน
ขอสมบัติจงเกิดจากสติปัญญาขอสมบัติจงบังเกิดขึ้นฉับพลัน
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นเถอะ

ทางจากทางลงสู่แม่น้ำโขงครับ จะเป็นสามแยก
อันนี้เป็นสามแยก ตรงไหนเรียกว่าสามแยก

ไปอีกอะไปอีกอะ ครับนี่แหละครับท่านอาจารย์ เอางี้ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ไปไหนลงแม่น้ำโขงเลย อะ ลงแม่น้ำโขงครับ
พี่มงคลจะไปหรือ ไม่ยังยังไม่ได้ไปครับวันนี้
อาจารย์ยัง ถ้าเลี้ยวซ้ายไป เคยมีคนเดินไปบ้างไหมครับ
ก็มีอย่างที่ผมนำเรียนท่านอาจารย์และก็ท่าน มดดำว่า ถ้าผู้ปฏิบัติทำได้นะท่าน ท่านจะนั่ง อืม
ปฏิบัติหมายถึงท่านนับถือคือปฏิบัติทำได้จริงๆ
ท่านท่านจะไม่ได้เดินเหมือนเราก็คือ

ท่านก็ไปในสิ่งนั้น อย่าง เมื่อ ก่อนจริงไหมครับที่หลายๆครั้งจะมีแสงออกมายามค่ำคืน แสงเห็นเห็นแม่ที่สัมภาษณ์อยู่ด้านนอกว่า จะมีลูกไฟมาจากวัดภูนกกระบามามาผ่านมามามาแสงมามามา
เสด็จมาที่นี่แหละ เสด็จข้ามท้ายบ้านมานะด้านทิศตะวันตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะมาที่นี่

นี่แหละครับอาจารย์หลาย
หลายปีแล้วยังเหมือนเดิมอย่างนี้ตลอดเลย

เป็นห้องพระธิดาก็สะอาดอย่างนี้มาตลอดเลย
หอมด้วย ตรงนี้เขาเชื่อเป็นห้องห้องนอนพระธิดา

เรื่องเล่าอะไรแถวเรื่องนี้ห้องนี้บ้างไหมฮะ ก็

หลายสิบปียี่สิบปีมาก็เหมือนเหมือนเดิมนี่แหละ คือคือ

เรื่องนี้อัศจรรย์นี่ผมพูดได้เลยผมสัมผัสได้
เนื่องจากว่าผมกับมดดำเนี่ย

แต่มาในต่างกรรมต่างวาระเนี่ยในหลายปีมาเนี่ย

ทีนี้เป็นอย่างนี้ครับเราไม่เคยสังเกต
แต่เราเราเคยมองเห็นผ่านว่า

เมื่อกี้เพิ่งได้รับการยืนยันจากนายกอบต.

ตั้งแต่ชั้นมัธยมที่มาที่นี่นะครับ
ตั้งแต่ปีสองพันร้อยยี่สิบสี่

เดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นห้องนี้เป็นแบบนี้ตลอด
คือสะอาดสะอ้านเหมือนมีการมาปัดวี

ผมอัศจรรย์ใจมากเพราะมันอยู่ใน

รักความสะอาดเป็นที่สุด

หรือกลิ่นขี้ขังคาวแบบมันเหม็น

เป็นกลิ่นค้างคาวครับผม เป็นกลิ่นสาบ
แต่ตรงนี้นะ มันหอม

ใช่แล้วมันนั่งมันเหมือนง้วนดินนะ
ง้วนดินดินที่หอมและสบายใจ

เป็นระยะเดี๋ยวเรากรวดน้ำอุทิศถวายท่านเลย
ข้าแต่องค์แม่ยาเกรดและพญานาคาราช

ก็ตามข้าพเจ้าผู้เป็น
ผู้ศรัทธาล่วงรู้

ขออนุโมทนาสาธุการ
ณ ห้องพระธิดา

ขอให้เป็นมหามงคล

อีทังโนยาตินังโหตุกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าสร้างทั้งโบสถ์วิหารเจดีย์
ข้าพเจ้าสร้างพระปฏิมาข้าพเจ้าบำรุงพุทธศาสนาด้วยทุกสถาน
ข้าพเจ้ามีความกระตันยูกระตะเวทีในทุกประการ
บุญยะทุกสถานจงสำเร็จแก่นางนาคีย่าเกรดเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ใน ห้องพระธิดานี้
ขอจงเปิดซึ่งความสุขขอจงอำนวยซึ่งโชคและชัยที่ผู้มากราบไหว้สัทธาธิษฐาน
จากนี้ไปตลอดกาลและนานเธอ
และจุดสำคัญซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดวัดใจของผู้คนทั้งหลาย
ก็คงหนีไม่พ้นบริเวณช้างสามเสียนจุดที่มีหินย้อยเกือบจะติดกับบริเวณพื้นถ้ำ
โดยจากพื้นถึงเพดานถ้ำจะมีช่องว่างให้ลอดผ่านได้เพียงไม่ถึงหนึ่งข้อศอก
งานนี้หมูตัวแม่จะรอดผ่านไปได้หรือไม่ ช่วยกันส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่มันเป็นความจริง
อาจารย์เห็นไหมตรงนั้นเป็นช้างเลยอะ อันนี้คือช้างเลยอะแล้วอันนี้ก็เป็นช้างสามเสียนเห็นไหม เออจริง นี่ช้างนี่ช้างนี่ไงเออจริงสาธุขอบารมีแห่งสร้างสาว
เอราวัณประสิทธิ์ประสาทให้เป็นหน้า
ศักดิ์สิทธิ์นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
เป็นห้องพระคัมภีร์เป็นโถงใหญ่ห้องหนึ่ง
ด้วยพระคาถา พุทโธโลเกธโมโลเกสังโฆโลเก
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ได้ชื่อว่าทำก็ต้องมีทั้งล้ม ทั้งลุก ทั้งคลุก และคลานเป็นเรื่องธรรมดาครับ
แต่จุดสำคัญอย่างบริเวณช้างสามเสียนนี้ถือเป็นจุดที่หลายคนถึงกับถอดใจ
เพราะหากจะผ่านจุดนี้ไปได้ต้องใช้วิธีการลอดผ่านจุดแคบๆแบบทุลักทุเลกันเลยทีเดียวครับ
เมื่อผ่านห้องพระธิดานะครับ ตรงขึ้นมาด้านนี้นะครับ ตามทางนี้

แถว นะครับตัวนี้ก็คือเป็นร่องรอย เป็นร่องรอยที่พญานาคผ่านไปผ่านมา
เป็นรอย เล็บ รอย เกล็ดของพญานาคราช ก็ แปลก นะครับ รอย เกล็ดครับ รอยเกล็ด ครับผมจะ เป็น เกล็ด ยาวไป
ถ้าน้ำเก่ามันก็ต้องเกลี้ยงนะน้ำเก่าก็ต้องเกลี้ยง
แต่นี่มันทำไมเป็นรอยเกล็ดเป็นรอยเกล็ดและจิกลึกลงไปในหิน
นี่นะครับเป็นรอยเหมือนเกร็ด ไม่ได้บอกให้เชื่อ แต่มันเป็นความจริงจ้ะ
เดี๋ยวผมจะดูวิธีการรอดของ นั่นนั่นนั่นนั่น

นั่นแน่ นะ เดี๋ยวผลกับ ชาตินี้นะครับ ไม่ใช่ อันนี้ ดีกว่า

จะใช้ท่าของท่านอบต.

เขาเชื่อว่าทุกโศกโรคภัยก็จะหมดเนาะ ครับ

อันนี้คือช้างเลย แล้วอันนี้ก็เป็นช้างสามเสียนเห็นไหม ช้างนี่ช้าง

นะเหมือนลอดใต้ท้องช้างเนี่ยเนาะ แต่เป็นช้างสามเสียนคุณดูสิช้างไหมล่ะ ครับ

ไม่มีทุกทีจะต้องหยดแต่ตรงเนี้ย
งั้นงั้นมดดำมามาอยู่นี่เดี๋ยวจะทำน้ำมนต์ให้
สาธุขอบารมีแห่งช้างสามเศียรเอราวัณประสิทธิ์ประสาท
ให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
งวงของพญาเอราวัณให้เป็นมหามงคลแห่งกูอินสถิตณสถานยาเกตประสิทธิ์ประสาท
พรชัยให้เป็นมหามงคลแก่ผู้เอาไป
ใช้ในการอาบตัวดื่มกินผสม
ในการประพรมกิจการห่าง
ให้เป็นมงคลเกิดโชคลาภความสุขสำเร็จนานดลด้วยบารมีของพญานาคราชและพญาคช

ลึกนะระวังนะทุกคนระวังบ่อลึกเด้อ
คือคุณอาจจะดูผมว่าคุณมดดำทุลักทุเล
คุณลองคิดดูนั่นลูกคุณหนูนี่ลูกชาวนานะ
เขาทำไมมาได้เขามีความสุขมากผมพูดได้เลย
มดดำมันต้องอยู่แต่ในอินถ่ายแต่ในเฉพาะ
ในตึกในห้องแอร์ไม่ใช่นี่นี่

แล้วลุยถึงไหนถึงการเห็นไหมแช่น้ำเลย
สุดๆเพื่อทุกคนในหมู่ใน
ห้องพระคัมภีร์ครับห้องหนังสือครับผม
เป็นห้องพระคัมภีร์เป็นโถงใหญ่ห้องหนึ่ง
เป็นหนังสือ เป็นหนังสือใหญ่ขนาดใหญ่เลย
ทีนี้เป็นหนังสือขนาดใหญ่ทีนี้ก็ถามว่าหนังสือนี้เขียนว่าอะไร
ผมดูแล้วอักษรพระมีไม่มี
อักษรปรวะไม่มี

เป็นเครื่องให้ลึกเรือลึกนึกคิดว่าห้องพระคัมภีร์นี้

แล้วให้เปิดด้วยพระคาถา
พระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์นะ
ผมจะเปิดให้นะมันต้องเปิดมันถูกปิดไว้
พุทโธโลเกธรรมโมโลเกสังโฆโลเกเทวตาโลเกพญานาคานาคีโลเกธรรมปัญญาโลเก
ขอให้มงคลทั้งหลายจงเกิดขึ้นในสติในปัญญา
เป็นมงคลสืบเกื้อกูลหนุนเนื่อง
จากสิ่งที่มีอยู่เดิมและนำพามาซึ่งทรัพย์
จงเปิดดวงชะตาข้าพเจ้าให้บังเกิดทรัพย์
ด้วยธรรมปัญญาด้วยมงคล แห่งความรู้
สรรพโรกาที่สถิตอยู่ในพระคัมภีร์ทั้งสองนี้
ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเทอญ
ก็จะมีห้องห้องพระห้องห้องสุดท้าย
จะเป็นห้องพระเหมือนเหมือนท่าน ทำพิธีห้องแรกเลยครับ
ห้องสุดท้ายจะเป็นห้องพัก ขอให้ท่าน
เพื่อน ขอบคุณท่านด้วย
ตรงนี้ก็เป็นห้องปกติที่เดินผ่านมีหิน

เจดีย์หินครับผม มาได้ครับผมแก่ๆยังมาไหวนะฮะ คุณมาไหวแน่นอนครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าและคณะ
นำเรื่องราวต่างๆไปเผยแพร่ให้เป็นมงคลและนำศรัทธาสาธุชนในทุกทิศานุทิศ
สำเร็จเรียบร้อยเป็นอย่างดี ขอให้การถ่ายทำที่ถ่ายทำไปแล้วนั้น
จงเรียบร้อยสำเร็จไม่มีอุปสรรคหรือมีปัญหาใดๆ
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
บุญญะอันใดที่เกิดขึ้นขอน้อมถวายแก่ท่านทั้งหลาย
ผู้มีบุญสัมพันธ์ เมื่อมาแล้วขอให้เจริญจิตเจริญใจชื่นใจมีกำลังใจให้สู้กับอุปสรรคในชีวิต
ก็ขอให้อุปสรรคทั้งหลายของคนที่ได้มาจงทะลุทะลวงผ่านเหมือนกับถ้ำแห่งนี้ที่ทะลุทะลวง
พลังเหล่านั้นจงสถิตในกายข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เป็นกำลังทะลุทะลวงต่ออุปสรรคปัญหาทั้งหลาย
ให้ดำเนินตนดำรงตนให้มีความสุขความเจริญจากนี้สืบไป
วันนี้จะขอลาพระปฏิมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
แม้ทุกวันนี้จะไม่พบหลักฐานอะไรยืนยันว่า
พญานาคนั้นมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่
แต่มูไนท์เชื่อเหลือเกินครับ
ว่าความเชื่อในพญานาคจะไม่มีวันหายไปจากสังคมไทย
ต่อให้การเวลาผ่านไปนานสักแค่ไหน
พญานาคจะเป็นความศรัทธาที่หยั่งลึกในความทรงจำตลอดกาล

ข้างล่างมีแยกเป็นหลายสัตว์หลายส่วนยังไงไหมฮะ
หลายสัตว์หลายส่วนถ้าเกิดคนไม่เคยมาแล้วไปคนเดียวเนี่ยหลง

หลงแล้วถ้าเกิดหลงออกซ้ายนี่ออกนู่นเลยออกแม่น้ำโขงเลย
ไหนได้ครับพี่ถ้าออกไปข้างซ้าย

ก็ไปออกที่ หอหอท่านนั่นแหละหน้า กลางแม่น้ำโขงใน
หน้าหอของหลวงปู่เพราะอยู่ที่ผาตั้งนะที่อ่างประบึกที่ผมจะเล่าเรื่องบั้งไฟพญานาคนะ
เขาบอกตรงนั้นที่เป็นจุดที่บ้างไฟพญานาคขึ้น
ครับมันจะมันจะเชื่อมเชื่อมโยงกันเลย
ขอบคุณคุณมงคลมากที่พาไปเปิดประสบการณ์ใต้ถ้ำเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับพญานาค

ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ เรียกได้ว่า
เราเดินตามร่องรอยของพญานาค
แสดงว่าทั้งหมดพญานาคไม่ใช่มีองค์สององค์แน่นอน
ไม่ใช่มีแค่พญานาคที่นครพนม
พญานาคนี่มีเป็นล้านล้านองค์เหมือนกันนะฮะ
แต่ละที่ก็แต่ละองค์

พญานาคคือคุณความดีของผู้ที่กระทำบาปบางประการ
เช่นเคยเป็นพระแล้วมีอาบัติบางประการ
หรือเคยมีดวงจิตผูกพันในความรัก
มีจิตผูกพันในสมบัติจึงเวียนเกิดมาเป็นนาค
แล้วปรารถนาบรรลุธรรมเพราะเบื่อในสมบัติเบื่อในรักแล้วที่มีอยู่

ท่านอย่าไปตามหาพญานาคที่ไหน
ใครที่เป็นคนศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นคนดี
แล้วไปไหว้ในที่ต่างแนะนำตัวกับท่าน
สการะเหมือนที่เรานำพาในทุกที่ว่า
พระธาตุพนมนะที่วัดพระธาตุบังพวนนะ

ท่านมาท่านมานะแล้วกลับไป

เอาละครับแน่นอนครับเราตามซีรีส์ตั้งแต่นครพนม ครับผม
มาถึงหนองคาย วันนี้

มีความสุขอยู่แล้วตัวเองมา บ่อยอยู่แล้วอืม
ที่จริงแล้วยังมีอีกหลายต่อหลายที่นะฮะ

ผมไม่ค่อยจะขอโทษนะ
คือผมยังไม่ค่อยอินกับเรื่องพญานาค
แต่พอมาครั้งนี้เนี่ยก็ได้ได้เห็นอะไรมากขึ้นนะฮะ
แล้วก็ได้รู้หรือความบอกเล่าของแต่ละคน
ของชาวบ้านของพระหรือแม้กระทั่งของอาจารย์ลักษณ์เองเนี่ย
ซึ่งพอบอกไปเนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่เชื่อเนี่ยก็ไม่ควรจะไปลบหลู่
เพราะเรื่องราวแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เขาพูดมาแต่โบร่ำโบราณ
มันอาจจะมีกลิ่นอายความเชื่อในตำนาน
หรือจะเป็นโบราณประเพณีก็แล้วแต่
แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วไม่ควรไปลบหลู่เรื่องพวกนี้
แต่ละพื้นที่ของคุณแต่ละจังหวัดของคุณแต่ละอำเภอของคุณ
มีเรื่องอะไรให้เราตามไปมูกันได้บ้าง
เรารอท่านผู้ชมให้เราไปเยี่ยมเยี่ยนท่านอยู่ด้วยกันฮะ
ต้องนะครับเอาละครับวันนี้นะฮะเวลาหมดแล้วนะครับ
ก็กลับพบกันได้ใหม่นะครับกับรายการมูไนท์นะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้องมูไนท์